คืบหน้ากรณีที่ช้างป่าไปตกเหวเหวนรกที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
แล้วก็ทำให้มันเสียชีวิตทั้งหมดสิบเอ็ดตัว
ตอนนี้เจ้าหน้าที่จากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติแห่งชาติ
แล้วก็ทีมกู้ชีพกู้ภัยค่ะเขาก็มีการช่วยกันเก็บกู้ซากช้าง
หลังจากนั้นค่ะก็มีการชำแหละชิ้นส่วนช้างแล้วก็เอาไปฝังกลบนะครับ
วันนี้ทำได้สามตัวเก็บกู้ได้สามตัว
แล้วนี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม
นายจงคล้ายวรพงศธรรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
มีการนิมนต์พระสงฆ์ทั้งหมดสี่รูป
จากวัดกุตเคียนทำพิธีทางศาสนาสวดบังสุกุลซากช้างป่าทั้งหมดสิบเอ็ดตัว
ที่พลัดตกน้ำตกเหวนรกตั้งแต่เช้ามืดของวันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
แต่ตอนนี้เนี่ยคืออย่างที่บอกไปมีการฝังกลบชำแหละ
แล้วก็ฝังกลบไปได้สามตัวตอนนี้เหลืออีกกี่ตัวนะคะ
ตัว เก้าตัว แปดตัว แปดตัว ทีนี้เนี่ย สำหรับพิธีสวดบังสุกุลรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ทำพิธีทางสงฆ์บริเวณพื้นที่เขาใหญ่นั่นแหละค่ะ
โดยเฉพาะจุดคลองต้นไทรโดยได้มีการจัดโต๊ะหมู่พระพุทธรูป
ซึ่งมีรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยเป็นประธานในการจุดธูป
พระสงฆ์ได้มีการสวดบังสุกุลจากนั้นก็ได้มีการกรวดน้ำ
ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีทางสงฆ์นะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่อุทยาน
ได้มีการนำปูนขาวใส่ในหลุมเพื่อนำซากช้างใส่ลงไป
แล้วก็โรยปูนขาวทับอีกครั้งหนึ่งเป็นการฆ่าเชื้อนะคะ
ก่อนที่จะมีการฝังกลบโดยพิธีทั้งหมดเนี่ยใช้เวลา
ราวราวสักประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะซึ่งหลังจากนี้ซากช้างที่เหลือ
จะมีการ เจ้าหน้าที่เนี่ยที่รับผิดชอบจะเฝ้าติดตามหากซากช้างลอยลงมา
ยังพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็สามารถเก็บกู้ได้
ก็จะเข้าไปดำเนินการทำลายซากช้างตามขั้นตอนต่อไป
แล้วก็ลักษณะพิธีก็คล้ายวันนี้ค่ะ